อีกแล้วเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะแม่ เพจฮะขอถอนหายใจก่อน
ใช่ ค่ะ เพจอีซ้อขยี้ข่าว สองเนี่ยโพสต์คลิปและระบุข้อความเรื่องเฉา
เกี่ยวกับวงการสงฆ์บอกว่านี่แพรรี่เขาให้เวลาสามวันกับพระที่นครสวรรค์ใช่ไหม
ค่ะ แต่เดี๋ยวอีซ้อเนี่ยจะให้เวลาถึงแค่พรุ่งนี้ก่อนบ่ายสาม เออ
พระอาจารย์ชอช้างที่น้ำพองนะฮะเป็นนักขุดทองด้วย
หลอกบังคับเด็กชายคุณผู้ชมมีศัพท์ใหม่มาอีกแล้วผัดไทย
อะไรนะ ผัดไทยแปล ว่าอะไรอีกอะผัดไทย ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นมีอะไร มีโขกมีอะไร มีมีตอกเสาเข็ม มีตอกเสาเข็มมีฉันบวบ
เราก็นึกว่าทำอาหารคราวนี้มีผัดไทยอีกแล้ว คืออะไร
หลอกให้ผัดไทยกับตัวเองพอจะแจ้งความใช้เงินปิดปากพ่อแม่
ถามใช่ไหมว่าอะไรคือผัดไทยคุณผู้ชมฮะผัดไทยคือแบบนี้ค่ะ
อีซ้ออีซ้ออีซ้อขยี้ข่าวเขาวาดแบบนี้ไว้
นี่คือผัดไทยผัดไทยก็คือกลับหัวไปกลับหัวมาก็คือผลัดกัน
นี่อย่างนี้คุณผู้ชมฮะแล้วก็ระบุว่าแล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้
มีคลิปมีหน้าชัดปราชิกแน่นอนเลย
เคสนี้แล้วก็มีคลิปหกวินาที
ให้เห็นหน้าของพระรูปนี้กำลังอยู่กับเด็กชาย
แล้วก็กำโคกจับปูของเด็กชาย
คุณผู้ชมฮะเราก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้อีกนะฮะ

และมีพลเมืองดีส่งข้อมูลผ่านมาทางเพจ
บอกว่าเป็นพระสายเหลืองชอบผู้ชาย
มีพฤติกรรมล่อลวงเด็กผู้ชายไปล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็บอกพี่กัดว่าเป็นพระที่ชอบศักยันต์ทำเสน่ห์
มีเด็กเยาวชนมาศักดิ์ทำให้ตกเป็นเหยื่อ
ส่วนเด็กผู้เสียหายไม่กล้าออกมาเปิดเผย

ซึ่งพลเมืองดีก็ได้ส่งคลิปและข้อความแชทระหว่างพระ
กับเด็กผู้ชายมาให้ทางเพจเพื่อนำไปสู่การตรวจสอบ
ดำเนินคดีทางโลกและทางพระวินัย
อย่างที่บอกไปคลิปที่ส่งมาคุณ
ทางซ้ายสุดของจอนั่นเป็นคลิป
เราต้องเซ็นเซอร์แล้วเราไม่เปิดเป็นคลิปให้คุณผู้ชมดูหรอกนะฮะ
ความยาวหกวินาทีกับยี่สิบเจ็ดเสี้ยววินาที

เป็นคลิปชายศีรษะโล้นถูกระบุเป็นพระอาจารย์ชอนอนหลับตาบนเตียงในลักษณะกำลังฟิน
มีเด็กชายเสียงหวานนอนอยู่ข้าง
มีข้อความที่พระคุยกับเด็กชายนะครับ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมฮะก็มีแชทอีกแชทหนึ่ง
แชทที่เหมือนพระคุยกับเด็กชายแชทกับเด็กชาย

แล้วก็โอ๊ยทำไมมาเริ่มแบบนี้

และเด็กชายก็ขอเงินสองร้อยบาทไปซ่อมมอเตอร์ไซค์
พระก็บอกเออเดี๋ยวให้ทางคนไปโอนให้นะอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามไปยังคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
เพราะเขาบอกพี่กัดมาว่าเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
เมืองต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นพระวัดไหนนะฮะ
แล้วก็ใช่วัดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นหรือไม่
ส่วนพิกัดวัดทางผู้สื่อข่าวได้มาระบุเป็นวัดแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองหรือในพื้นที่อำเภออุบลรัฐ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนที่จะเข้าไปตรวจสอบต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับ
พระมหาจริตวัชิระเมธีท่านเป็นใคร
เจ้าอาวาสวัดเขื่อนอุบลรัฐท่านเป็นเจ้าคณะอำเภออุบลรัฐนะครับ
เรียกพระที่ถูกกล่าวหาให้มาพบแล้วนะนี่คือล่าสุดเลย

ท่านไม่ยอมมาทีนี้ได้มีการประสานทางตำรวจให้ไปเชิญตัวมา
เพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริงตามขั้นตอนของทางคณะสงฆ์
หากพบมีความผิดก็จะดำเนินการตามขั้นตอนคณะสงฆ์
จากนั้นตำรวจเดินทางลงพื้นที่ไปนิมนต์พระรูปที่ถูกกล่าวหา
มาพบกับทางเจ้าคณะอำเภอทันทีมาไหมมาแล้วคราวนี้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและตรวจสอบโดยละเอียดของทางคณะสงฆ์นะครับ
โดยที่คุณผู้ชมโดยที่อยู่ระหว่างการสอบสวนเนี่ยนะฮะ
ทางพระก็ได้ดูคลิปที่ทางเจ้าคณะอำเภอนำมาให้ดู
เพราะว่ามีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นวงกว้างแล้ว
ยอมรับ ยอมรับแล้วคุณ
เหรอเอาสรุปคือทำแบบนี้จริงใช่ไหมอะ
ยอมรับเป็นคลิปเก่าตั้งแต่เป็นสามเณร
และเคยถูกลงโทษจากพระผู้ใหญ่ให้ศึกออกไปแล้วในครั้งนั้น
เอ้าเดี๋ยวนะศึกไปแล้วตอนนู้นแล้วนี่กลับมาบวชอีก

นานแล้วฮะบอกว่ากลับมาบวชอีกครั้ง
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสิบปีแล้ว

หลังฟังคำชี้แจงทางเจ้าคณะอำเภอก็พิจารณาว่า
ยังไงก็ตามเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรง

หรือว่ามันเป็นคลิปที่แชร์ในครั้งนี้ก็ตามนะฮะ

ใช้เวลาในการสอบสวนประมาณสามสิบนาที
จากนั้นทางตำรวจได้นำตัวส่งกลับบ้าน
ส่วนเรื่องทางคดีเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดี
ถ้ามีการแจ้งความก็จะดำเนินคดีต่อไป
ก็ตามที่อีซ้อขยี้ข่าวให้เวลาไว้นะ
ว่าภายในบ่ายโมงวันนี้นี่คุณ

ต้องศึกแล้วเขาศึกจริง

บางทีพอจัวหัวมาแบบนี้ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศอะ